มันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งคนร้ายเดินกลับมาฮะเดินกลับมาฉกกระเป๋าเงินของคุณลุงใน
รถทันทีคุณผู้ชมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เออเหมือนกับเขาเขานิ่งคิดอยู่สักพักนึงนะ เออ สักพักหนึ่งเดี๋ยวทำอย่างรวดเร็ว อ่าเอื้อมไปหยิบไปแล้วครับนี่ครับ
คุณผู้ชมฮะเห็นชัดเจนฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ผู้ชายคนนี้ป้วนเปี้ยนบริเวณรถกระบะขายของเก่าแล้วเห็นอะไรเข้าก็เลยเดินย้อนกลับมาหยิบใส่เสื้อใส่ในเสื้อตัวเองไว้ตีเนียน
เดินไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่อย่างน้อยหมามันก็เห็นนะ ข้อความของ Facebook ระบุว่า
ขอสอบถามผู้รู้หลักฐานชัดเจนแบบนี้ตำรวจสามารถจับโจรได้เลยไหมหรือเราต้องตามทรัพย์สินที่โจรขโมยไปให้ได้ก่อน
ถึงจะจับโจรได้เพราะตอนนี้เดือดร้อนมากกุญแจรถอยู่ในกระเป๋าและขณะนี้โจรกลับบ้านไปนอนเปรย์สบายใจอยู่ใต้ถุนบ้าน
โพสต์นี้แชร์ลงในกลุ่มชมรมคนรักหนองไผ่นะครับมีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่นะ
รู้จักผู้ชายมือฉกคนนี้ก็คือนายจอมฮะเพราะนายจอมมีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำจนคนในหมู่บ้านเอื้อมละอาครับ
ทีนี้เราคุยกับเจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
คุณลุงคนขับรถรับซื้อของเก่าเนี่ยจอดรถซื้อไก่ย่างอยู่ชายในคลิปอาศัยจังหวะเผลอเข้ามาฉกกระเป๋า
คุณลุงพยายามตามไปแต่ไม่ทันฮะก็เลยยืมรถจักรยานยนต์ร้านไก่ย่างเนี่ยขี่ตามไม่เจอตัวแล้วครับ
ตำรวจจึงไปตามที่บ้านนายจอมนะฮะแต่นายจอมไม่ยอมรับบอกว่าไม่ได้เอาไป
ก็เลยนำกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานก่อนออกหมายเรียกซึ่งคุณลุงเนี่ยต้องให้ช่างกุญแจมาทำกุญแจใหม่นะ
ค่าทำกุญแจลุงต้องเสียไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพื่อจะขับรถกลับบ้านนะครับ
เราได้คุยกับ ผู้เสียหายนะครับก็คือคุณลุงนี่แหละฮะคุณลุงบุญลักษณ์อายุห้าสิบหกปี
คุณลุงเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุจะขับรถ เอาของเก่าเนี่ยไปส่งระหว่างทางหิวท้องร้องจ๊อกๆเลยหลานเอ้ย
นะฮะลุงก็อยากกินข้าวเหนียวไก่ย่าง ลุงก็แวะนิดนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งขอไปปัสสาวะยิงกระต่ายข้างทางนิดนึง ค่ะ อา
เนี่ยตอนแรกเห็นเขานะมายืนดูเฉยไม่คิดว่าจะเป็นขโมยนะฮะ
ลุงกลับไปที่รถอ้าวกระเป๋าก็หายกุญแจก็อยู่ในนั้นนะครับ
กันปุ๊บโอ้วไม่มีอะไรกุญแจกรถก็ไม่มีกระเป๋าตังค์ก็ไม่มี
ลุงบอกมีหลักฐานชัดเจนวงจรปิดแบบนี้ก็ไปแจ้งความสพนไผ่
แต่ทำไมตำรวจยังบอกว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานและรอพยานอีกคนก่อน
ถึงจะเรียกชายในคลิปหรือนายจอมมาสอบสวนได้
ถ้าเรียกมาสองครั้งยังไม่มาก็จะออกหมายจับนะครับ
คุณลุงบุญลักษณ์บอกว่าก็งงเหมือนกันนะ
จริงก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน
เรียกมาเลยได้ไหมไม่ต้องรอสอบพยานอื่นอีกได้ไหม
เรียกมาเลยจะได้รู้ความกันเร็วนะครับ